หนูน่ะกินได้หนูน่ะเอาอยู่แต่โรคฉี่หนูไม่เอาจ้า
คุณผู้ชมระวังเด้อโรงฉี่หนูช่วงนี้
ออกไปทำนาต่างใส่รองเท้าบูดด้วยนะใส่เกิร์ฟบูดไปด้วยนะคะ
เพราะถ้าคุณไปโดนฉี่หนูแล้วโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวต้องไปหาหมอเลย
แล้วน้ำจะขังแบบนี้ไปสักหนึ่งสัปดาห์เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดทั้งสัปดาห์ไปเลยค่ะ
ร่องฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่อยๆขยับต่ำลงมาต่ำลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ
ประกอบกับลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงขึ้นทำให้ทั่วไทยช่วงนี้ยังคงฝนตกไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
และช่วงวันนี้ แหม เช้าเช้าเอ้ยเริ่มมีแล้วฝนตั้งเขามาแล้วแต่ถ้าตกจริงๆนะ
จะเป็นช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำก็คือภาคใต้และภาคตะวันออก
ส่วนภาคอีสานไปตกช่วงค่ำค่ะประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
เอาเป็นว่าฝนกระจายทุกพื้นที่ทั่วไทยแหละนะวันนี้ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะลมมรสุมมันแรงขึ้น
ค่ะ ใกล้ฝั่งเข้ามานะจุดนั้นนะถ้ามีฝนนะคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลย
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะส่วนอ่าวไทยกลางอ่าวก็ค่อนข้างสูง
วันนี้ใครที่อยากตากผ้าล้างรถแนะนำช่วงเช้ายังพอมีแดดอยู่บ้างนะจ๊ะ
แต่แดดแบบนี้ทำให้ ร้อนค่ะพอฝนตกมาช่วงบ่ายอากาศดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม